เดี๋ยวเป็นสถานการณ์แล้วก็ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองครับ

ตำรวจควบคุมตัวรุ้งปนัสยาและเพนกวินพริษฐ์
ไปยื่นฝากขังต่อสารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
ในคดีจัดการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท้องสนามหลวง
แต่ว่าสารท่านมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคน
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะออกมาก่อความวุ่นวาย อีกนะครับ
ตำรวจสนชนะสงครามนำตัวนางสาวปนัสยา
สิทธิจิระวัฒนากุลหรือว่ารุ้ง
และนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
แก่นำผู้ชุมนุมคณะราษดร
จากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีมาขออำนาจศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
ฝากขังและคัดค้านการประกันตัว
หลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำอำเภอธัญบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ตำรวจสนชนะสงครามขออายัดตัวในคดีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท้องสนามหลวง
เมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ทั้งคู่ถูกควบคุมตัวด้วยรถควบคุมนะครับ
เข้ามาบริเวณศาลและเปิดกระจกชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์
แล้วตะโกนว่ายอมสละเสรีภาพของตัวเอง

และศาลต้องอยู่ข้างประชาชนครับ
นอกจากถูกสนชนะสงครามอายัดตัวแล้ว
ยังมีคดีอื่นที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด

มีสามคดีครับที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาไว้แล้ว
คือคดีที่พื้นที่สนชนะสงครามที่จังหวัดนนทบุรี
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ส่วนเพนกวินครับเป็นคดีเดียวกับรุ้งสามคดี

ส่วนใหญ่เป็นข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่น
และก็หาตามมาตราเก้าพรกฉุกเฉิน
ต่อมาสารอาญาท่านมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพนกวินกับรุ้ง
หลังจากอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยื่นขอประกัน

หากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นอีก
จากนั้นได้ควบคุมตัวเพนกวินไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนรุ้งนะครับถูกนำตัวไปฝากขังที่ทันทสถานหญิงกลางเป็นเวลาเจ็ดวัน
ด้านนายกฤษดางนุจจรัสทนายความศูนย์
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยนะครับว่า จะดำเนินการยื่นอุทธรณ์
คำสั่งในเช้าวันนี้แหละโดยส่วนตัวเป็นห่วงสุขภาพของทั้งคู่
เนื่องจากเพนกวินมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบหืดส่วนรุ้งเป็นไมเกรน
ทั้งนี้จากการพูดคุยกับทั้งสองคนบอกว่ากำลังใจยังดีครับ
แล้วก็ฝากบอกกลุ่มผู้ชุมนุมว่าให้ยึดมั่นในอุดมการณ์การต่อสู้ต่อไป
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์ก้องกิรตินะครับ
ดรเอกสิทธิ์หนุนพักดีและดรอดิศรจันทรศุกร์
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่เดินทางมาในฐานะนายประกัน
จากการที่ได้พูดคุยกับทั้งสองคนทราบว่าพวกเขามีความหวัง
ที่จะได้รับการปล่อยตัวซึ่งผลออกมาน่าผิดหวังครับ
แต่ก็ยังมีกำลังใจดีอยู่ส่วนคณาจารย์เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
เหมือนทนายแล้วครับเพราะทั้งคู่มีโรคประจำตัว
และเรื่องการเรียนเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้ว
ทั้งคู่ก็ได้ฝากประสานไปยังอาจารย์ผู้สอนวิชาต่าง
ว่ายังไม่สามารถกลับไปเรียนต่อได้
ส่วนเพื่อนก็จดบรรยายในห้องเรียนไว้ให้ครับ
ด้านดรเอกสิทธิ์ระบุว่าอยากให้สารเมตตา

พวกเขาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย
ด้วยความสงบสันติวิธี
สิ่งที่ได้รับทำให้เกิดการตั้งคำถาม
ถึง ความ ยุติธรรม

ไม่ใช่การก่ออาชญากรรมร้ายแรง
รวมถึงทั้งคู่ไม่เคยมีพฤติการหลบหนี
สะท้อนให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจนในการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
เมื่อวานนี้คุณโคธมอาริยานะครับที่ท่านเคลื่อนไหวเรื่องของสันติวิธี
ท่านบอกว่าการที่จะมาคุยกันมันมีหลายรูปแบบ
จะคุยกันโดยตรงก็ได้ แต่ไอ้คุยกันโดยตรงระหว่างรัฐบาลกับทางผู้ชุมนุมเนี่ยอืม

หรือว่าอาจารย์โคธมบอกว่าหรือจะมีตัวกลาง
มีคณะกรรมธิการอะไรขึ้นมาสักคณะหนึ่งไหม
ในการที่จะดำเนินการเพื่อให้มันนำไปสู่สันติวิธี